ข่าวต่อไปนี้ต้องบอกว่าคนร้ายไม่กลัวบาปกรรมแล้วก็ไม่กลัวผีสางเทวดาด้วย
คือจะไปขโมยเงินในงานศพไปซ่อนตัวอยู่หลังโรงศพ
ที่ลูกสาวเขาเอาแม่เขาไปตั้งสวดพระอภิษฐรรมอยู่นะฮะคนร้ายไปซ่อนตัว
อาศัยลูกสาวเนี่ยที่นอนเฝ้าศพแม่เนี่ยหลับแล้ว ค่อยๆคลานออกมา คลานออกมาหลังโลงศพ
แล้วไปคุยเอาเงินในกระเป๋าที่ลูกเขาเตรียมจัดงานศพแม่เขาเอาไป
เขาบอกว่าเขาเสียใจกับการที่แม่เขาจากไปมันก็มากพออยู่แล้ว
โจรยังมาซ้ำเติมเขาด้วยการขโมยเงินเขาเอางี้เงินจัดงานศพแม่เขาไปอีก
หัวจิตหัวใจนะคนเรานะครับเห็นไหมฮะวงจรปิดอันนี้ในสาราวัดเลยนะ
เห็นชัดเจนผู้ชายคนนี้คานออกมาจากหลังโรงศพครับนะคานย่องย่องออกมา
คือตามต่างจังหวัดจะมีญาติไปนอนเฝ้าศพนะฮะตามสารวัฒน์แบบนี้
สุดท้ายเห็นไหมคนเขาก็หลับกันเขาเหนื่อยเขาเพลียก็ไปเอาเงินในกระเป๋าเขาออกไป
นะฮะได้เงินสดไปหมื่นนึงครับนาฬิกาอีกหนึ่งเรือนแล้วก็ลุก
แล้วก็ออกไปจากสารวัฒน์ไปอย่างลอยนวลคุณผู้ชม
มันช่างเฝ้านะ เออดูสิฮะไม่รู้ไปเฝ้าหลังโรงศพตั้งแต่กี่โมงกี่ยาม
รอจนคนเขาหลับหมดนะครับ นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวัดชนะสงสารครับ
นะฮะในอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้านะฮะโดยนางสาวรามนารีชื่นกรม
นะฮะผู้เสียหายอายุสามสิบสองปี

คุณนักข่าวดูสิดิฉันนอนตรงนี้เนี่ยมานั่งนอนเฝ้าศพแม่เนี่ยโสดศพ
เสร็จปุ๊บก็นอนเฝ้าโรงศพแม่พร้อมกับญาติญาติปรากฏว่าตื่นมาเอาเงินกับนาฬิกาหายไป
นะกระเป๋าเอาไว้หัวนอนแท้เลยคุณผู้ชมครับตอนนั้นหลับสนิทไปหน่อยครับ
ก็เลยไปขอวัดดูกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเจนพฤติกรรมของโจรรายนี้
คานออกมาแล้วก็มารื้อค้นอย่างใจเย็นครับ
ผู้เสียหายบอกว่าเสียใจมากพออยู่แล้วกับเรื่องของการสูญเสียคุณแม่
แต่ต้องกลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วเกิดขึ้นในวัด
หน้าโรงศพแม่ด้วยทำไมโจรไม่กลัวบาปกรรมไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
ไม่กลัวสักอย่าง ไม่กลัวสักอย่างเลยได้เงินไป
เพิ่งจะเบิกมาติดตัวไว้ใช้จ่ายในงานศพแม่เนี่ยค่านู่นค่านี่นะฮะ
สุดท้ายไม่เหลือเลยครับฟังเสียงเธอหน่อยฮะ
มันไม่น่าจะเกิดกับเราอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นอยู่ในวัดนะคะ แล้วมันก็เป็นงานศพของแม่เรา เราก็เสียใจกับงานศพแล้วอะแล้วยังจะมาเสียใจกับเรื่องแบบนี้อีกอะ ก็อยากจะให้แบบเตือนภัยกันไว้อะค่ะ คือจะฝากฝากอะไรถึง คนอื่นบ้างไหมที่จะ

ก็เบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าก็คงจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับวัดนะฮะ
ไม่รู้แหละว่าจะเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่าดูจากพฤติกรรมแล้วคงจะรู้ทางหนีที่ไล่ดี
วัดนี้มันเข้ายังไงออกยังไงจัดงานตรงไหนเขานอนหลับกันตรงไหนอะไรแบบนี้
น่าจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับวัดก็ลองสืบดูได้ไม่น่ายากนะฮะ
พระสมพรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัฒนสงสารบอกว่าเท่าที่ดูภาพแล้วเนี่ยนะ
พระเองไม่ค่อยคุ้นหน้าเจ้าขโมยคนนี้สักเท่าไหร่นะฮะ
เชื่อว่าอาจจะเป็นคนนอกวัดแหละนะฮะโดยเหตุการณ์แบบนี้
แต่ครั้งนั้นจับได้แล้วก็ดำเนินคดีคนร้ายไปแล้วจนวัดเองก็มีการวางมาตรการคือเอาวงจร
ปิดไปติดเอาไว้ค่ะนะป้องกันไม่ให้โจรมาก่อเหตุแต่มันก็เกิดอีกจนได้นะฮะ

แต่อาจจะเป็นคนที่เคยเข้าออกในวัดแหละ
ก็ต้องรอดูเดี๋ยวให้ตำรวจเขาตามจับกลุ่มตัวกันต่อไปนะครับ
หนึ่งนะบาปไม่กลัวกฎหมายไม่กลัว
แล้วก็ไม่กลัวคนในโรงด้วย

ไม่กลัวสักอย่าง นะครับ อืม ใช่ คือคนจะขโมยอะนะ ทำได้ทุกอย่างจริงๆ